ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่มีโพง
ว่ากันว่าผู้ชายส่วนใหญ่แพ้ทางผู้หญิงอารมณ์ดีดี
อย่างนี้ก็เข้าทางพี่ตุ๊กกี้เขาละสิ

ล่าสุดหนุ่มเบิ้ลปฐุมราชโดนตบเข้าไปเต็ม
ถึงขณะที่ขอวิ่งสู้ฟัด
เอ้ยวิ่งตามกอดรัดฟัดหอมให้หนำใจ

จะชอบกันเบอร์นั้นล่ะครับพ่อคุณ
อะไปดูคลิปแล้วฟังดี
งานนี้เบิ้ลมีเหตุผล

โอ้ตายโอ้น่ารัก

เห็นหน้าพี่เขาเลยแบบคิดถึงหมาตัวเอง

เบิ้ลนะเบิ้ลไล่บีขยี้ฟัดขนาดนี้
ที่แท้ก็คิดถึงน้องหมาที่บ้าน
พี่น้องเขาสนิทกัน
หยอกกันวันละนิดจิตแจ่มใส
พูดเลยไม่โกรธ